คือตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย
เวลาแบบโดนจิกกันไปจิกกันมา

แต่มะดำว่าตัวมะดำเองบางทีมันลืมคิดนะ

คือยกเว้นบางอย่างเท่านั้นเองก็

ถ้าเกิดขึ้นระหว่างการทำงานอะ
คนหนึงจะนิ่งๆหรือว่าอีกคนนึงจะรับรู้ได้เลยไหมว่า

เวลาผมพูดอะไรหรือผม ทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็จะนิ่ง ว่าอ่า เออ

แม่นิ่งเนาะ มี เอออยากเห็นพี่มด
เวลาโกรธเป็นยังไงอะคะ นะถ้ากับ

มายกัจเหมือน

พี่เคยมีเรื่องทะเลาะกับมดดำทีหนึ่ง คือ

คือเรื่องของเรื่องอะรายการนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง ฮะ
แล้วก็จะมีการเอาพิธีกรคนอื่นมาทำแล้วก็เอามดดำออก ครับ
แล้วก็ไปบอกว่า บอกว่าพี่หนุ่มอะเป็นคนบอกไม่อยากทำกับมดดำพี่หนุ่ม
หลังจากนั้นมดดำก็ออกไปไม่เกินสองอาทิตย์กูก็ออกด้วย

ไงรู้ป่ะไปเออนั่นแหละเป็นการที่ทะเลาะกันบ่อยนานสุด

เป็นหมาหมาหมาแล้ว ต้อง เห่าด้วย ก็ยังไม่ได้กลับ

แล้วแล้วเหตุการณ์วันนั้นใครง้อใครก่อนคะ

พี่มีแต่แบบเวลาใครผมอยากทำกับมดดำครับอยากทำกับมดดำครับอยากทำกับมดดำคือเพราะมันมันสนิทกันไงแล้วมันมันรู้ใจกัน
ไม่หรอกพี่ถึงได้บอกไงว่า มดดำอะเป็นคนเหมือนขวานผ่าซาก เอออะไรที่แบบควร ฮะ
จะเชื่อก็ไม่เชื่ออะไรที่ไม่ควรจะเชื่อก็เชื่อ
ฉันเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนแบบเนี้ย